แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่ได้โชคดีนะฮะ
นักศึกษาสาวคนหนึ่งไปเดินเดินอยู่สุดท้าย

เลือดก็ออกขาก็เอาออกมาไม่ได้

เขาก็บาดเจ็บนี่แหละครับ
มันเป็นสนามย่าไง แล้วมันมีตะแกงเหล็กอยู่ตรงนั้นนะครับ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดเลยงัดช่องเหล็กเพื่อขยายให้มันกว้างขึ้น
แล้วก็เอาน้ำมันไปทาไปทาขาให้น้องให้มันลื่นนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือกันสักประมาณห้านาทีก็สามารถเอาขาของน้องขึ้นมาได้
น้องเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองนะฮะขาไปติดอยู่ที่ตะแกรงเหล็ก
ที่เป็นฝาท่อระบายน้ำเป็นรูใหญ่พอสมควร
เหตุการณ์เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่
สอบถามน้องที่เจ็บเขาบอกว่าเธอก็มาเดิน
เดินมาจากหน้าตึกเรียนลงไปที่เนินดิน
โดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่ามันมีท่อระบายน้ำตรงนั้นอยู่
มันเป็นเนินดินของหน้าของหน้าตึกเรียนอยู่แล้วนะครับ
จนกระทั่งเดินไปเหยียบปุ๊บขามันตกพลวดลงไป
ทันทีโอ้โหเขาบอกว่าเจ็บน้ำตาไหลเลย
เจ็บสิคุณ เหล็กอะ มันเจ็บมากมันดึงขาไม่ออกอะ
สุดท้ายเพื่อนมาเห็นเพื่อนนักศึกษาก็เลยช่วยกันโทรแจ้งเจ้าที่ไปช่วยเหลือ
นะครับสำรวจฝาตะแกงหน่อย
เพราะว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะมีขาตกลงไปได้ก็ดำเนินการแก้ไขซะ
อันนี้มันตกได้แน่นอนแล้วมันไม่เห็นหร

ก็ต้องฝากไปนอกเหนือจากโรงเรียนแล้ว